ถอยหลังขึ้นโบสถ์แบบนี้ก็ได้เหรอ
มีคนเอาคลิปนี้มาแชร์กันบอกโอ้โหจะขึ้นโบสถ์แบบนี้
ไม่ได้นะฮะไปดูเหตุการณ์กันนะครับ ถอยหลังตีโค้งขึ้นบันไดสุดท้ายค้างเติ่งแบบนั้นนะคุณผู้ชมมีภาพจากวงจรปิดของวัดเนี่ยหลายมุมนี่ถอย
แล้วนะฮะ สุดท้ายเนี่ยไปไหนคุณ เออขึ้นบันไดนาคเลยนะฮะนี่ตรงนี้เลยนะฮะขึ้นไปค้างอยู่แบบนี้แล้วคุณดูสุนัขของวัดสิโอ้โหตกตกใจวิ่งมาเห่ากันใหญ่ ค่ะ ขึ้นโบสถ์ขึ้นบันไดไปเลย
ส่วนคนล่ะ คุณ คนก็ตกออกตกใจใช่ อันนี้
ใช่ค่ะแล้วนี่เป็นช็อตที่พยายามช่วยกันยกรถลงมา

โอ้โหเกิดอะไรขึ้นทำไมรถคันนี้ถึงถอยหลังขึ้นบันไดที่วัดแห่งนี้
โอ้โหคุณขึ้นไปหลายขั้นเลยทะเบียนรถอะไรหลายคนชอบไปจ้องมองแบบนี้
ใช่ไหมฮะนี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดศรีเมืองพล

ทีมข่าวของเรานะฮะก็ลงพื้นที่ไปที่วัดที่เกิดเหตุแล้วครับ
อยากจะรู้เรื่องราวนะคุณนะให้ญาติโยมให้พระท่านเล่าให้ฟังหน่อยว่า
รถเก๋งคันนี้ขึ้นไปได้ยังไงนะครับ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านพระเครื่องที่ให้เช่าพระเครื่องบูชาอยู่ในวัดเนี่ยแหละฮะ
เล่าให้ฟังบอกโอ้โหตอนนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นเลยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรรีบวิ่งเข้าไปดูไปตามเสียงแล้วฮะ
พบรถเก๋งคันนี้ขึ้นไปค้างคาอยู่ตรงบันไดโบสถ์นะครับ
ส่วนคนขับเป็นคุณลุงอายุห้าสิบปีนะฮะมากับคุณพ่ออายุแปดสิบปีแล้ว
ทั้งคู่อยู่ในอาการตกใจมือสั่นตัวสั่นเลยนะฮะ
ก็ต้องช่วยให้เขามานั่งพักกันก่อน
ที่เด็กวัดจะช่วยกันดันรถยกรถลงมานะครับ
จากนั้นพนักงานของศูนย์บริการมิซูบิชิสาขาพล
ก็มารับรถไปเข้าอู่
สอบถามทราบว่าพ่อลูกหลังจากกลับทำบุญกฐินที่ต่างจังหวัดนะฮะ
เมื่อผ่านวัดศรีเมืองพลจอดแวะหน่อยขอเข้าห้องน้ำนิดนึง
พอทำธุระเสร็จนะคุณนะปรากฏว่าเกียร์มันค้าง
เขาบอกเกียร์มันค้างใส่เกียร์ถอยหลังแล้วมันค้างไว้
ทำให้มันถอยโค้งตีเป็นวงกลมพุ่งขึ้นบันไดถึงหกขั้นด้วยกันครับ
รถเก๋งมาเข้าห้องน้ำนะครับ
แล้วผมไม่ทราบว่ารถมันเป็นยังไงเนี่ยเห็นมันวิ่งขึ้นไปเลย

แต่พอผมได้สอบถามคนขับแล้วคนขับบอกว่า รถเกียร์ มันค้าง
ดังนั้นก็เลยทำให้รถขึ้น หน้าโบสถ์
ความหมายหมายถึงว่าเจ้าของรถที่เขานั่งอยู่ในรถด้วยเหรอคะ?
นั่งในรถครับ ทั้งพ่อทั้งลูกครับ มาเข้าห้องน้ำครับ
มาแวะเข้าห้องน้ำในวัด ใช่ครับแกมาจากบุญกฐินครับ
ไม่บาดเจ็บครับแค่ตกใจแกยังตกใจอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ไปช่วยช่วยกันยกลง
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะฮะ
ส่วนพระในวัดท่านก็บอกโอ้ตกอกตกใจเหมือนกันนะฮะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนความเสียหายไม่มากนักนะครับ
มีบันไดบางส่วนที่บิ่นไปแค่นั้นเองนะครับ
ก็ไม่ติดใจเอาเรื่องกับเจ้าของรถนะฮะ
ส่วนทะเบียนรถอย่างที่บอกชาวเน็ตแห่ไปส่องทะเบียนรถ
ขอไข่พอพานหนึ่งสี่สองสี่ขอนแก่นนั่นเองนะครับ
อุบัติเหตุนะคุณนะเรื่องของเกียร์ค้างเกียร์อะไรแบบนี้